เรื่องของยาเสพติดฮะท่านผู้ชมครับ

ติดยาเสพติดด้วยสุดท้ายเมียทนไม่ไหว

แล้วทีนี้คลั่งนะฮะจับลูกนะฮะ
ลูกสาวอายุแค่แปดเดือนเป็นตัวประกัน

เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปรับเมียเขากลับมา

ทุกผู้ชมครับ ถ้าพี่จะต้องเอาฮอไปรับมันให้มาทันเวลาผมอะพี่ก็ต้องทำ ได้ได้ แต่เอาลูกให้พี่ก่อนได้ไหมให้แม่ให้พ่อเนี่ยลูกอะไม่ต้องคุย ย่าไปอุ้มหลานมาผมบอกไม่มีใคร

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วฮะ

นี่เจ้าหน้าที่ก็รับประกัน
สุดท้ายให้ย่าไปอุ้มหลานออกมา

ภัยนะฮะอายุเพิ่งแปดเดือนนะครับ

ขู่ไว้ตรงลูกน้อยเด็กน้อยนะครับ

ที่สมุทรปราการนะครับตำรวจสพสำรงเหนือ

อายุสามสิบห้าปีแล้ว

จับเป็นตัวประกันจะให้ตำรวจ
เอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับเมียเขากลับ

นี่ฮะย่าไปเอาหลานออกมาได้นะครับ

ที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับตีสองครับคืนที่ผ่านมา

ความโล่งอกของทุกคน

นำไปดำเนินคดีที่โรงพักต่อ

จับใจความได้ว่าเขาเครียดนะ

ปีมีลูกอยู่สี่คน

เมื่อคืนนี้ก็เลยเอาลูกคนเล็กสุดนะฮะอายุเพิ่งแปดเดือนเป็นลูกสาวนะครับ
จับเป็นตัวประกันหวังจะให้ตำรวจเนี่ยไปพาเมียเขากลับมาอยู่ด้วยกัน
ตรวจปัสสาวะนะครับของคนก่อเหตุ เสพสารเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ต้องสืบเลยนะฮะเสพยาบ้านะครับ
ใช่ค่ะห้าข้อหาค่ะเสพยาเสพติดพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
เมาสุราสร้างความเดือดร้อนในที่สาธารณะ
ทีมข่าวของเรา ลงพื้นที่ ไปที่จุดเกิดเหตุ จากการสอบถาม พ่อของผู้ก่อเหตุย่าไปอุ้มหลานไป ผมบอก ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเชื่อผม
ใช้เป็นนามสมมุตินะคะในมิตรนามสมมุติพ่อบอกว่าลูกชายอายุสามสิบห้าแล้วนะ
คุณผู้ชมคะ สามสิบห้า แต่ไม่ทำงานทำการอะไรเลย
วันขอเงินพ่อขอเงินแม่ไปดื่มเหล้าไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
พอเสพยาพอเมาเหล้าก็อลวาดทุบตี
เนี่ยลูกสะพ้ายเนี่ยอยู่กับเขามาสิบห้าปีเนี่ยจนเขาทนไม่ไหวเขาหนีไปนู่นน่ะหนีไปแล้วอะ
พ่อบอกลูกชายก็ไปดื่มเหล้ากลับมาก็คลุ้มคลั่งเนี่ยค่ะ
อุ้มลูกวัยแปดเดือนมานอกบ้านเอามีดจี้ลูกเป็นตัวประกันบังคับ
ให้ลูกคนโตอายุสิบห้าโทรไปบอกแม่เหมือนกับจะตามให้เขามากลับบ้าน
พ่อบอกเอือมมากเอือมระอาจนทนไม่ไหว
พ่อเป็นคนโทร แจ้ง ตำรวจให้มาระงับเหตุให้รีบมาช่วยอะค่ะ โทร หาเมีย
ให้ลูกคนโตโทรหาเมีย โทรมาเพื่อ เบื่อมากไม่อยากเห็นเลย ไม่อยากเห็นเลย

ใช่ถ้ามีทางพ่ออนุโมทนาเลย แต่ถ้าจะให้พ่อทำพ่อทำให้ได้
อยากอยากฝากอะไรถึงตำรวจไหมอยากให้เขาพาไปรักษาไม่ให้เขาหายกับ
ใช่ เราก็อยากได้ลูกที่เป็นคนดีเนอะ ไม่อยากลูกออกมาแล้วมาเป็นแบบนี้
คือพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรลูกสะพ้ายเลยนะครับเพราะเข้าใจเลยนะฮะ
ทนอยู่มาสิบห้าปีนะครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูก็เลยโทรไปหา
ภรรยาของในบอลคนก่อเหตุนะฮะ เธอบอกว่าเธอตัดสินใจหนีออกมาเนี่ย
เพราะทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหว ก็เหมือนกับที่พ่อสามีอะ
บอกกับนักข่าวของเรานั่นแหละ แต่เธอไม่อยาก พูดถึงรายละเอียดมากนะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งลูกนะฮะลูกสี่คนเธอบอกเธอไม่ได้ทิ้ง
แต่ตอนที่ต้องหนีในบอลมาเนี่ยพามาไม่ได้จริง
คือหนีไปก่อนเพราะโดนทำร้ายอะเนาะ ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเธอจะไปรับลูกเลยฮะเธอจะรับลูกมาอยู่ด้วยกันทั้งสี่คน

ก็คืออารมณ์แบบทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาประมาณนี้เนาะ อืมครับพี่แล้วส่วนลูกเนี่ยก็ก็ยืนยันว่าจะดูแลทั้งสี่คนเลย เหมือนอ่าลูกทั้งสี่คนก็ยืนยันว่าจะจะดูแลต่อเลย ค่ะ อะไรนะคะ ลูกก็คือก็ฝากแม่เขาเลี้ยงแต่ถ้าหนูสะดวกหนูก็จะไปรับเอาอยู่แล้ว
นี่นะฮะนี่ในบอลนะอายุสามสิบห้า

ล่าสุดฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.สำโรงเหนือ
กลับมาที่บ้านในบอลอีกรอบนึง
นี่ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่บ้านบอกคุณตำรวจ ช่วยมาเอาบอสน้องของบอลไปด้วยได้ไหม

ถูกต้องไหนจะเอาบอลไปบำบัดรักษาดำเนินคดีอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
เอาบอสไปบำบัดด้วยได้ไหม
ตำรวจก็เลยมาคุมตัวไปเลยนะฮะ
พี่น้อง ติดยาบ้าทั้งคู่ เสพยาเสพติดทั้งคู่

ตำรวจก็ถามว่าเสพไหมบอกมาคำเดียว
เขาบอกเสพ นี่ก็เลยต้องเอาไปบำบัดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
พอเห็นเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ชาวบ้านบอกโอ้โหในพื้นที่ตรงนี้นะ
ยาบ้านี่ระบาดหนักจริงนะฮะ
อยากจะฝากให้ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยช่วยมาดูแลหน่อย
แถวนี้คือตำบลบางมึงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ชาวบ้านบอกเราว่ายาบ้าแถวนี้เนี่ยเม็ดละเท่าไหร่รู้ไหม

คือเด็กไปซื้อลูกอมซื้อหมากฝรั่ง
ซื้อวิตามินซียังแพง ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะห้าบาทเนี่ย
ใช่ นี่มันจะถูกอะไรขนาดนี้